เป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมาจำได้ใช่ไหม จำว่า จำได้
ลีนี้ได้แต่ว่าข่าวที่จะเล่านี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนเป้
เพราะว่าตอนนี้มันมีคลิปหนึ่งคลิปที่หลุดออกมาเขาบอกว่าเพื่อนเป้
โดนกลุ่มชายชะกัน ทั้งเอาปืนจ่อหัวและทั้งอุ้มขึ้นรถแบบนี้ค่ะ ครับ
โอ้โห ครับ คุณ คุณเห็นตั้งแต่ขาเข้าเลยไหม
รถคันขาวนี่มาจอดแล้วลงจากรถมาแล้วคุณผู้ชมดูเวลาสิ
โมงสี่สิบเอ็ดเขาเข้าไปนี่ลงมาเราเห็นสามคนถูกไหม

ใช่ค่ะแล้วก็เข้ามาในร้านนี้ร้านเหมือนกับขาย

ผู้ชายลูกศรสีเขียวคือเพื่อนของในเป้
จังหวะนี้มันเหมือนกับมีจังหวะกดให้นั่งลงนิดนึงนะ

ใช่ค่ะแต่เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นเร็วมากนะคุณบุ๊ค
เพราะอะไรรู้ไหมเข้ามาที่ร้านเนี่ยสิบ เอ็ดโมงสี่สิบเอ็ดใช่ไหม ครับ
แล้วเดี๋ยวดูตัดภาพตอนออกไปหน้าร้านเอาตัวเพื่อนของเป้ออกไป

นาทีเดียวอะใช่นาทีสองนาที

แล้วเดี๋ยวดูชายชะกันอีกสองคนล็อกตัวมา

จังหวะนั้นเพื่อนเป้คือเขาก็ไม่ยอมอะค่ะ
กดหัวลงแล้วเหมือนกับจะร้องตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่โดนเอามืออุดปากแล้วกดหัวแล้วก็ดันเข้าไปในรถ
เขาขัดขืนตลอดทางเลยนะตลอดตลอดเนี่ยช่วงเนี้ย
แล้วรถขยื่นตัวออกไปก็พยายามดันเข้ารถ

เท้าของเพื่อนเป้ยังยันประตูรถ ยันประตูไว้
คือเหมือนกับจะออกมาให้ได้อะค่ะ
เป้นี่โดนอะไรอีกหรือเปล่าคุณ
ก็นี่ไง หลังจากเป้ต้องจ่ายเงินตำรวจ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน
เดี๋ยวต้องมาไล่เรียงไทม์ไลน์เพราะคุณผู้ชมดูวันที่นะ

เหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นก่อนเป้ถูกรีดเงินนะ
เพราะว่าเป้ถูกรีดเงินที่เป็นข่าว ยี่สิบสาม พฤษภา อันนี้ ยี่สิบเอ็ด เดือนสี่ค่ะคุณผู้ชม
แล้วรู้ไหมกลุ่มชายชะกันที่บุกเข้ามาอุ้มเพื่อนเป้เนี่ยนะ
เป็นลูกน้องของบอยบอยเนียนกริ๊บนั่นแหละ
ตอนที่เขาบุกมาแล้วมารวบตัวเพื่อนเป้ไป
บอกว่าไงรู้ไหมผู้การให้มาเอาตัว
จำได้ไหมให้บอยเนี่ยก็เป็นคนกลางในการเรียกเงินจากเป้ให้ผู้การอะไรเนี่ยนะฮะ
มีต้นมีบอยอะแล้วนี่ค่ะกลุ่มคนร้ายอะนะ
ถามพยายามจะเค้นถามเพื่อนเป้ว่าเป้อยู่ไหน
พออุ้มตัวขึ้นรถไปแล้วเนี่ยนะปรากฏว่ากลุ่มนี้น่ะ

ตอนนี้ตำรวจตามจับกลุ่มคนก่อเหตุได้

ขับรถหนึ่งแล้วก็อีกสามคนมาล็อกตัวเพื่อนเป้ไป
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกค่ะมันเกิดขึ้นก่อนที่เป้จะโดนจับ
เรื่องของการเปิดเว็บพนันเมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาหลังจากนั้นเป้ก็โดนรีดเงินอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน
ถามว่าความคืบหน้าคดีนี้เป็นยังไงสารอนุมัติหมายจับตำรวจในพื้นที่ชลบุรี
ยศในสิบเพิ่มอีกสามนายนะแต่เดี๋ยวต้องไปดูไงแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าจับไปแล้วสาม
แต่จริงมาก่อเหตุด้วยกันสี่อีกหนึ่งยังรอดอยู่นะคะ ครับต้องดูบิ๊กโจ๊กว่าไงด้วยอีกนะนะ
ต้องดูนะครับเพราะแกดูคดีนี้นะฮะ